ส่วนเรื่องของเจ็ดวันอันตรายผ่านไปแล้วสี่วันค่อนข้างจะน่าพอใจ
เพราะว่าถือว่าน้อยกว่าช่วงเดียวกันของปีก่อน
ไปดูข้อมูลของการสรุปมาก่อนนะครับ
เป็นข้อมูลจากสปฐสรุปสถิติเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุ
ประจำวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อย
เกิดอุบัติเหตุไปแล้วห้าร้อยหกสิบเจ็ดครั้ง
เสียชีวิตไปห้าสิบเก้าศพแล้วก็บาดเจ็บห้าร้อยเก้าสิบแปดคน
จังหวัดที่มีการเกิดอุบัติเหตุสูงสุดก็คือเชียงบรายครับส่วนจังหวัดที่มีการเกิด
อยู่ที่ฉะเชิงเซานะครับอยู่ที่สี่ศพและจังหวัดที่มีผู้บาดเจ็บสูงสุดคือเชียงรายและร้อย
จังหวัดละ ยี่สิบ คน รวม สี่ วันนะครับ เกิดอุบัติเหตุไป สองพันสองร้อยสามสิบสอง ครั้ง
มีผู้เสียชีวิต สองร้อยสามสิบเจ็ด คน และบาดเจ็บ สองพันสามร้อยยี่สิบสอง คน
มีแต่เลขสองกับเลขสามเนอะดูสิครับ
ส่วนจังหวัดที่ไม่มีผู้เสียชีวิตเลยมีอยู่สิบสองจังหวัดนะครับ
เลขสองอีกแล้วนะครับสิบสองจังหวัดนะฮะ
ขณะที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ก็มีสถิติอุบัติเหตุและผู้บาดเจ็บสะสมสูงที่สุดด้วยนะครับ
ส่วนที่จังหวัดนครราชศรีมาอุดรธานีมีผู้เสียชีวิตสะสมสูงสุด
สาเหตุหลักก็มาจากการเมาแล้วขับแล้วก็ขับรถเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนด
ยานผ่านะที่เกิดอุบัติเหตุหลักคือรถจักรยานยนต์
ทางด้านของพลตำรวจโทดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ว่าตั้งแต่เมื่อวานต่อเนื่องไปจนถึงเช้าของวันพรุ่งนี้นะฮะสิบเจ็ดเมษายน
จะมีประชาชนทยอยเดินทางกลับเข้ากรุงเทพมหานครจำนวนมากครับ
ก็เลยเตรียมความพร้อมเปิดช่องทางพิเศษเพื่อระบายรถบนเส้นทางหลักทั้งมิตรภาพเอเชีย
พร้อมกับจัดจิตอาสาไปประจำตามจุดกับปั๊มน้ำมันต่าง
เพราะว่าคาดว่าจะมีประชาชนไปจอดรถแวะพักใช้บริการพักรถพักคนกันก่อน

แล้วก็พอใจกับภาพรวมของ สี่ วันที่ผ่านมาเพราะว่าตัวเลขลดลงจากปีก่อนนะครับ การทำผิดแบบแบบไม่หลับจำหรือว่าแม้กระทั่ง หน่วยงานต่างๆได้รณรงค์กันแล้วว่าเมาไม่ขับเมาไม่ขับก็ยังฝ่าฝืนนะครับศาลก็จะได้อาจจะใช้ดุลพินิจในการ
ขณะที่มาตรการดื่มไม่ขับจับยึดรถพบผู้กระทำความผิดลักษณะที่สุ่มเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุโดยประมาท
ด้วยการดื่มแล้วขับขี่รวมสี่วันเนี่ยนะฮะก็สามารถยึดรถที่ฝ่าฝืนได้ สามพันหกร้อยเก้าสิบห้า คัน เป็นรถจักรยานยนต์ สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด คัน และรถยนต์ เก้าร้อยห้าสิบสี่ คัน
ดำเนินคดีผู้ที่กระทำความผิดไปแล้วถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยสามสิบเก้า คนนะครับ
ทางด้านของพลโทวิรชนสุคลทปฏิภาครองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
บอกว่าท่านนายกก็ฝากความห่วงใยไปถึงประชาชนที่กำลังเดินทางกลับเข้ากรุงเทพ
ขอให้มีสติไม่ขับรถเร็วแล้วก็เมาแล้วอย่าขับแล้วกันนะครับ
พร้อมขอบคุณเจ้าหน้าที่พลเรือนตำรวจทหารที่เสียสละเวลาช่วงของวันหยุด
มาปฏิบัติหน้าที่ดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชน
แล้วก็คอยอำนวยความสะดวกพร้อมกับให้กำลังใจในการทำงานสำหรับช่วงเวลาที่เหลือ
เพื่อให้ส่งประชาชนกลับถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพนั่นเองนะครับ